แล้วก็ยังไม่ชนะใครต่อไปแต่ว่าเราก็เล่นดีขึ้นตามลำดับนะครับ
มีโอกาสได้เซตแล้วก็คะแนนระหว่างเซตกับคู่แข่งเนี่ยนะครับ
มันก็ไม่ได้มีระยะห่างเหมือนในช่วงแรก

แล้วก็ให้กำลังใจกันต่อสำหรับทีมวอเล็กบอลสาวไทย
ในชุดเฉพาะกิจชุดนี้ครับ
สัปดาห์ที่สามนัดที่สองของทีมชาติไทยลงสนามนะครับ
ก็เป็นเกมที่แปดในรายการนี้โดยรวมเจอกับทีมชาติรัสเซีย
ปรากฏว่านักตบสาวไทยเต็มที่นะครับ
ก็แพ้รัสเซียไป หนึ่งต่อสาม เซตนะครับ

ซึ่งเกมนี้นะครับปลื้มจิตถิ่นขาวทำแต้มสูงสุด สิบเก้า คะแนนนะครับ
ตามด้วยออนุมาสิทธิรักษ์เก้าคะแนน
ปัจจุบันทีมไทยมีผลงานนะครับแพ้แปดนัดรั้ง
สุดท้ายของตารางนัดต่อไปจะพบกับโดมินิกัน
ในเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ แปด มิถุนายนนะครับ